โทนโคราชเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่สร้างความสนุกสนานคลื้นเครงสร้างบรรยากาศให้กับการละเล่นแอวสาวเดือนห้า
โดยผู้หญิงจะเป็นคนตีโทนโคราชที่ใช้ในการละเล่น
เป็นเครื่องกำกับจังหวะในขณะที่ร้องกรอนลำด้วยภาษาพื้นถิ่นโคราช
ส่วนลีลาการตีโทนก็เป็นเคล็ดลับของแต่ละคน
โดยผู้ตีบางคนก็จะต้องกำกับจังหวะตนเองด้วยการสลับนิ้วข้างหนึ่งให้พลิ้วไหวด้านบนของหน้าโทนในขณะที่ตีโทนด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน